เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เข้าสู่ร่มกาวสวพัฒน์ไปแบบสงบเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วออกมาเนี่ยต้นปีนี้หลายคนกำลังเล็งอยู่ว่า
เรื่องความรักเนี่ยจะมีเบียดเลยหรือเปล่า

ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยพากันลุ้นเราเองก็ลุ้นเหมือนกันว่า
จะประกาศข่าวดีลั่นระคังวิวากับแฟนสาวนอกวงการคุณกวางหรือเปล่า

หลังจากที่เจ้าตัวเข้าพิธีอุปสมบท
เพื่อทดแทนคุณบิดามานดาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา

พอบวชเสร็จแล้วหลายคนก็เลยจ้องว่าเออแล้วจะตามมาเบียดเลยหรือเปล่า
ก็ไม่ต้องลุ้นนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
ปีนี้ไม่ต้องไม่ต้องเท้าคางรอ
ไม่พร้อมจริงนะยังยังไม่พร้อมสละโสดค่ะ
ขอเวลาศึกษาดูใจกันไปอีกสักพักก่อนค่ะ
คุณแม่ก็รอมานานแล้วจะให้บวชก็ไม่ได้บวชสักที
ก็ถือโอกาสว่าจังหวะหยุดงานก็บวชเลย

บวชแล้วเนี่ยเราอย่างแรกที่เราได้เลยคือว่า

เราทำให้ท่านสบายใจได้อย่างแรกนะครับ

การบวชมันก็ทำให้เรามีวินัยแล้วก็ใจเย็นขึ้น

ก็น่าจะมีข่าวดีสักหน่อยไม่รีบไม่รีบ

ใช่ครับเพราะว่าจริงแล้วปีใหม่เราก็มีกันเที่ยวด้วยกันทุกปีอยู่แล้ว
แต่ว่าครั้งนี้มันก็ถ้าเป็นศิลปิน
ก็จะ เอาเวลาที่แบบว่าช่วงหยุดหัวปีแล้วกัน อืม คบกันหวานๆมาสี่ปีแล้วนะคุณแต่ดิมบอกเลยว่าขอสักอีก สองสาม ปีเดี๋ยวพร้อมกว่านี้แล้วแต่งดีกว่า ดีกว่าไม่พร้อมแล้วแต่งไปเดี๋ยวต้องมาเลิกกันทีหลังเนาะ